นาฬิกาแปดนาทีแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ

ตำรวจสนพระราชวังได้รับแจ้งเหตุ

ถือไม้หน้าสามสองมือสองไม้เลยนะฮะ

ไปควงอยู่ตรงแถวปากคลองตลาดนะฮะ

ตำรวจเขาก็ต้องไปตรวจสอบดูแล

แล้วก็มีคนถ่ายคลิปการระงับเหตุไว้ได้
ตำรวจต้องโอ้โหใช้ท่าใช้ที

ตีได้ทั้งสองข้างเลยน่ากลัว ใช่นะครับ
ดังนั้นจึงเกิดเป็นคลิปนี้ที่เขาถ่ายไว้นะฮะ

ตำรวจสามารถช่วยเหลือดูแล

ไปดูกันฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นหน้าสอนอนะคุณดูตรงนี้

และอันนี้เป็นตอนจบ

ตำรวจแล้วก็พลเมืองดีช่วยกันจับกลุ่มไว้ได้นะครับ
ยกแผงเพลิงเหล็กแผงกั้นถนนอะไรมากันไว้นะฮะ
เขาจะมีที่บังนะเวลาเข้าระงับเหตุ
ครับเพจนี้เกิดขึ้นเพราะว่า
มีการโพสต์ในเพจดังข้ามคืนนะครับ
โพสต์คลิปเหตุการณ์ตำรวจสนพระราชวัง
ระงับเหตุชายคุ้มคลั่งคล้ายคนเมา
คนนี้ถือไม้ไล่หวดประชาชน
แล้วก็ไล่หวดตำรวจบริเวณปากคลองตลาด

ข้ามคลองหลอดแขวงบรมหาราชวังเขตพระนคร

ตำรวจก็เดินออกมาจากสอนอทำยังไงดีนะทำยังไงดีนะ
พบนายชำนาญบุญมาอายุห้าสิบเอ็ดปีไม่ใส่รองเท้า
ถือไม้หน้าสามทั้งมือซ้ายมือขวาเลยสองมือนะฮะ
โวยวายและเข้าตีประชาชนไล่ตีประชาชน
จากนั้นเจ้าหน้าที่เข้าชาร์จจับตัวมาสงบสติอารมณ์ที่โรงพัก
โดยที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ

เอาแผงกั้นเหล็กนั้นนะ มาใช้นะครับในการกัน
ป้องกันอันตรายจากไม้หน้าสามของเขา
พลเมืองดีก็มาช่วยกันรุมจับไว้ได้นะครับ
สอบสวนนายชำนาญให้การวกไปวนมาครับ
บอกว่าเดินทางมาด้วยรถไฟจากจังหวัดลำปาง

เพราะว่ามีปัญหาทะเลาะกับแฟนสาวและครอบครัว
จากนั้นก็มานอนอยู่ที่หน้าโรงพัก๑วัน

จึงถือไม้พยายามทำร้ายประชาชนนี่แหละครับ

ก็ลงที่ประชาชนใครผ่านมาผ่านไปฟาดแหลกเลยนะครับ
นี้ตอนแรกตำรวจไม่เชื่อคิดว่าเมายาเสพติดจนคลุ้มคลั่ง
แต่เมื่อนำตัวไปตรวจปัสสาวะกลับไม่พบสารเสพติด
เชื่อว่าน่าจะเครียดจนสติแตกแล้วครับจากปัญหาครอบครัว
ทางเจ้าหน้าที่ก็ไม่แจ้งข้อหานะครับ
นำตัวส่งศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งย่านดินแดง
ให้แพทย์ตรวจรักษาแล้วก็ดูแลรวมถึงประสานญาติให้มารับตัวต่อไปนะครับ